คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับผู้บริหารของหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ
งานในวันนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมในการมาให้ข้อมูลกับเรื่องของการลงทุน
ทั้งเรื่องของกองทุนทั้งเรื่องของรูปแบบของการลงทุนที่น่าสนใจกับนักลงทุน
มีอะไรน่าสนใจกันบ้างติดตามไปฟังพร้อมกันเลยครับ
ผลตอบแทนสูงครับแน่นอนครับงานในวันนี้บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงมีการนำสิทธิพิเศษ
นำผลิตภัณฑ์บริการใหม่ๆมาโชว์ในงานนี้มากมายให้กับนักลงทุนที่สนใจนะครับ
มาดูว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับวันนี้ผมอยู่กับคุณพิเชษสิทธิอำนวยครับ
เป็นกรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงอยู่กับผมแล้วนะครับ สวัสดีครับ

อย่างแรกเลยต้องถือต้องถือว่าเป็นโอกาสพิเศษมาก
ที่เรานำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ
คือนักลงทุนสามารถลงทุนแล้วก็เรียกว่าตามดัชนีไว้ง่าย
นะก็เป็นลักษณะการลงทุนระยะยาวอย่างหนึ่งนะครับอืม

เพราะเป็นนวัตกรรมที่เราผลิตภัณฑ์ผลิตผลิตมาหลายปีแล้ว ครับ
ครับอันนี้ครับคือสิ่งที่เรานำมาเสนอในในงานนี้ครับ
โปรโมชั่นพิเศษมีอะไรแบบดีเด็ดบ้างครับ?
คัญมากคืออย่างแรกเนี่ยพอมาเปิดบัญชี

คุณควรจะทำยังไงเวลาคุณมาเป็นนักลงทุน
คุณควรจะคิดยังไง คุณควรจะเตรียมตัวอย่างไร

สมัยนี้จะเป็นแบบสมัยก่อนไม่ได้ครับบอกเพื่อนบอกอย่างนี้ไม่เอาละ เพราะฉะนั้นต้องมาคิดแล้วครับว่าเรียนรู้กันหน่อยว่าลงทุนอย่างไรถึงจะมีประโยชน์ถึงจะได้ผล ตอบแทนที่ดีนะครับไม่ได้อ๋อครับถ้าเกิดว่านักลงทุนมาแล้วคำถามคือว่าทำไมต้องมาเปิดพอร์ตเปิดบัญชีกับ หลักทรัพย์บัวหลวงอ่า ครับ
นี่สำคัญมากคือข้อแรกผมอยากจะบอกว่า
เราเป็นบริษัทลูกของทางกรุงเทพ ครับ

เพราะ ต้องการจะเปิดบัญชีกับลูกของแบงก์กรุงเทพนะครับครับ

เราเนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ให้นักลงทุนครบถ้วนหมด

ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสำคัญมากที่เราเรียกว่าต้องเอามานำเสนอนะครั
แน่นอนครับคนคนที่มางานในวันนี้

เป็นคนเกษียณเป็นคนที่เป็นคนในครอบครัวธรรมดาทั่วไป
การลงทุนแต่ละรูปแบบแตกต่างกันอย่างไร

อย่างแรกสุดเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าความเสี่ยงของคุณคืออะไร ครับ

บางคนเขาไปไปลงทุนเนี่ยไม่ได้นึกเลยว่าความเสี่ยงของตัวเองเป็นยังไง

นะครับแล้วสมัยอย่างนี้เมื่อกี้เรียนคือว่าลงทุนต้องเรียนรู้

มาเข้าสัมมนามาฟังมาคุย

มาถึงมาที่บูธนี้ได้ครบเลยเหมือนกัน นะครับ ได้ครับผม
คุณผู้ชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งความต้องการ
ถ้าเกิดว่าผู้ชมนั้นต้องการจะลงทุนกับหลักทรัพย์บัวหลวง
เดินมาที่บูธนี้ได้มีครบวงจร
แล้วก็มีกูรูพร้อมให้คำปรึกษาด้วย

เราจะมาแล้วจะได้อะไรกลับไปบ้างครับ
อย่างแรกเลยผมคิดว่ามาแล้วเนี่ยมาเลือกมาเลือก บัวหลวงอย่างเรา อา
มาเลือกว่าการลงพื้นที่ที่สำคัญเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง

ก็มาพูดคุยครับกับผู้แนะนำการลงทุนต่าง
ที่เขาจะสามารถบอกได้ว่าคุณต้องเริ่มต้นอย่างไร
นะครับมาในงานนี้ผมคิดว่าครบถ้วนครับ

นี่เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการตัดสินใจในการลงทุนครั้งนี้
วันนี้ต้องขอบคุณคุณพิเชษสิทธิอำนวยครับ